อันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เราต้องเคลียร์ให้หน่อย

เขาถ่ายโครงถ่ายคลิปแบบพรีเวดดิ้งกันด้วย

นี่ผมเจ้าเบาหนึ่ง

เจ้าสาวค่ะ เออ นี่ฮะ
คือปกติเราเคยเห็นข่าวใช่ไหม
เจ้าบ่าวหนึ่งแล้วก็เจ้าสาวหลายคน

แต่อันนี้นี่เขาใส่ชุดแต่งงแต่งงานมาถ่ายรูป

หรือถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงเขาจะอยู่กันยังไง เออเขา ค่ะ
เขาตกลงเขาจะใช้ชีวิต

สามีสามภรรยาหนึ่ง

เราก็เลยไปติดตามให้นะครับว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่นะท่านผู้ชมครับ

นี้นะเขาบอกสามต่อหนึ่งมีใครสุดกว่านี้ หลังจากคลิปเจ้าบ่าวสาว
แพร่ไปเนี่ย คือหลายคนสงสัยเอ๊ะเรื่องจริง หรือว่าล้อเล่น หรือว่ามันยังไงกัน บางคนอวยพงอวยพรกันนะครับ เจ้าของโพสต์เนี่ยนะเขาโพสต์แล้วเขียนข้อความบอกผู้หญิงจะ ค่ะ
วยที่สุดในวันใส่ชุดเจ้าสาวนี่แล้วคลิปโอ้โหมีมากมายหลายคลิปอะ ทีแรก

หลายคลิปมากนะคะ แล้วมีชุดไทยชุดแบบชุดแต่งงานมีหลายชุดอะ เห็นไหมเนี่ย
จะกล้าลงทุนล้อเล่นขนาดนี้เลยเหรอหรือยังไง

เดี๋ยวคุยให้ครบเจ้าเบาทั้งสามคนเลย

คนเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะผู้หญิงจะสวยที่สุดในวันใส่ชุดเจ้าสาวเนี่ยคุณตัว
นี่คือเจ้าเบ่าหนึ่งนะฮะอ่า

ที่ไปนั่งคุยด้วยขวามือนี่คือ
จ๋าผู้สื่อข่าวของเรานะไม่ใช่เจ้าสาว
คุยกับเจ้าบ่าวหนึ่งนะคุณตัว

ไอ้รูปที่เห็นถ่ายรูปแต่งงานรูปเวดดิ้งกันสี่คนเนี่ยนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
เราคือเพื่อนสนิทกันมายี่สิบกว่าปีแล้ว

คุณตัวนี่ชื่อจริงชื่อกิติศักดิ์รุ่งวาวอายุสามสิบแปดปี

สนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปวชนะจริงแล้วในกลุ่มเนี่ยมีห้าคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก
นี่เห็นไหมรูปตั้งแต่สมัยเรียนปวชนะครับ
ชายสี่หญิงหนึ่งเพื่อนกลุ่มนี้แต่มีคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว

ก็เลยเหลือกันสี่คนในกลุ่มเห็นไหมมีโอ๊ะมีตัวมีกอล์ฟ

อีกคนนึงเพื่อนเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนนะฮะ ทีนี้คุณน้ำเนี่ย ที่คือเพื่อนผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม
และเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ยังไม่ได้แต่งงาน ที่เหลือแต่งงานหมดแล้ว ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยทิ้งกันเลยดูแลกันมาตลอดนะอย่างคุณน้ำเนี่ยเคยพูดบอก
นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แต่งงานนะ จะมาแต่งงานกับพวกเธอนี่แหละ ก็คือเพื่อนผู้ชายนี่แหละ
เวลาผ่านไปเพื่อนผู้ชายในกลุ่มแต่งงานมีครอบครัวกันหมดเหลือน้ำคนเดียวยังไม่ได้แต่งงาน
และน้ำก็อยากจะเป็นเจ้าสาวอยากจะใส่ชุดเจ้าสาวอยากใส่ชุดแต่งงาน
เพื่อนก็เลยเอาอย่างนี้เราไปถ่ายรูปแบบรูปแต่งงานกันไหม แต่ก็เป็นคอนเซปต์คือเจ้าสาวหนึ่งเจ้าบ่าวสามก็แล้วกัน
ยืนยันว่าเจ้าบ่าวทั้งสามคนเนี่ยเจ้าบ่าวหนึ่งเจ้าบ่าวสองเจ้าบ่าวสามขออนุญาตภรรยาตัวจริงที่บ้านเรียบร้อยหมดแล้ว ขอเรียบร้อยแล้วคุณเขมสอน ไม่ต้องกังวล ไม่มีปัญหาอะไรแน่ๆ กำลังจะถามเลย ค่ะ ไม่งั้นเป็นเรื่องเลย
เจ้าสาวเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเขาเคยพูดว่า ถ้าเกิดเขาไม่ได้แต่งงานนะเขาจะมาแต่งงานกับพวกเราเนี่ยแหละนะ
เขาเคยพูดไว้นะแล้วเราก็คบกันอยู่ด้วยกันมาประมาณยี่สิบปีกินเที่ยวด้วยกันตลอด
ผู้ชายที่อยู่ในรูปเนี่ยครับแต่งงานกันหมดแล้วมีครอบครัวแต่งงานอะไรกันหมดแล้ว
เหลือผู้หญิงคนเดียวเนี่ยคนน้ำเนี่ยคุณน้ำเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยที่ยังไม่ได้แต่งงาน
คอนเซปต์ก็คือเจ้าบ่าวสามคนนะครับแล้วก็เจ้าสาวคนหนึ่งนะครับก็ไปถ่ายกันจริงครับแต่ว่าเป็นเพื่อนกัน นะทั้งหมดเป็นเพื่อนกันครับ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์เพื่อแบบโปรโมทขายของอะไรยังไงแล้วคืออ่าเราอะตั้งใจจะไปถ่ายจริงๆเพื่อให้เพื่อนเราเนี่ยได้เป็นเจ้าสาว
ก็ไม่ได้คิดว่าอะไร ว่าจะดังเป็นกระแสขนาดนี้
ไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น เป็นความรักในส่วนของเพื่อนที่อยากจะดูแลเพื่อนผู้หญิงที่เขายังไม่ได้แต่งงาน
เอาฟังเจ้าบ่าวสองหน่อยนะฮะเจ้าบ่าวสองชื่อคุณก๊อฟ ส่วนเจ้าบ่าวสามคือคุณเอกพล
บอกว่าที่ไปถ่ายรูปกันเนี่ยนะความจริงแล้วที่มาที่ไปเนี่ย
มันเริ่มจากงานวันคล้ายวันเกิดของน้ำก่อนนะ
ก็นัดกันว่าเออวันเกิดของน้ำเรามาถ่ายรูปกลุ่มกันไหม
แต่ช่วงนั้นก็แบบไม่ค่อยสะดวกไม่ได้เจออะไรกันบ้างก็นัดผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อย
จนมาถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วเดือนพฤษภาคมเนี่ย
โอ้โหคนแต่งงานกันเยอะเหลือเกินคุยกันไปคุยกันมาก็เฮ้ย
เอาอย่างนี้เราแต่งเราถ่ายรูปแต่งงานกันไหมไหนน้ำเขาก็ยังไม่ได้แต่งงาน ค่ะ
ยังไม่ได้แต่งงานอยู่คนเดียวในกลุ่มจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยมันเหมือนกับมันนึกถึงเพื่อนอีกคนนึงที่เขาเสียชีวิตไปก่อน
สนิทกันอยู่ห้าคนมีคนหนึ่งเสียชีวิตไปก่อน
ตัดสินใจถ่ายรูปชุดแต่งงานกันถ่ายทั้งทีเอามันหมดเลย
ชุดไทยด้วยชุดสากลชุดแต่งงานอะไรพวกนี้เอาให้หมดเลย
ค่าแต่งน่งแต่งหน้าทำผมค่าช่างภาพทั้งหมดเนี่ย
รวมแล้วประมาณเกือบหมื่นอ่าประมาณแปดพันเก้า
ซึ่งฝ่ายของคุณน้ำเจ้าสาวนี่โอ้โหใจปล้ำมาก
ออกเองหมดเลยฮะ เพื่อนอีกสามคนเจ้าบ่าวหนึ่งสองสามไม่ต้องออกเลย ค่ะ
คือเป็นความฝ่ายฝันของเพื่อนผู้หญิงเขา
ว่าเขาอยากจะแต่งชุดประมาณนี้ในกลุ่มเพื่อนอยากจะแต่งงาน
แต่ว่าไม่อยากเอาใครเป็นเจ้าบ่าวอยากเอาเพื่อนเป็นเจ้าบ่าวเฉย

เพราะที่แรกมันมีห้าคนคุยกันมาตั้งแต่ห้าคน

ก็เลยตอนนี้หมดโควิดก็เลยรีบทำก่อน
ผมไปบังคับเขาไม่ได้ไงว่าให้เขามาคิดแง่บวกหรือแง่ลบ
แล้วก็เลยครอบครัวผมเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาอนุญาต
นี่เห็นไหมครอบครัวผมอนุญาต อ่าเอาคุยกับเจ้าสาวด้วยนะครับ คุณน้ำนะฮะต้องคุยกับเจ้าสาวด้วยนี่คือคุณน้ำเจ้าสาวนะครับ คุณน้ำยืนยันว่าเธอเนี่ยอยากใส่ชุดเจ้าสาวมาก อยากใส่ชุดแต่งงานจริง ๆ ความจริงแล้วอยากแต่งงานจริง ๆ ด้วย แต่ไม่มีเจ้าบ่าวสักที ก็เลยคุยกันแล้วก็เลยอะเพื่อนค่ะ สามคนเนี่ยเพื่อนผู้ชายที่

โอเคไหมบอกได้ไม่มีปัญหา ค่ะเราก็โอเคค่ะอันนี้เราก็แบบถ่ายน่ารักน่ารักถ่ายเก็บไว้ดูเล่นนะคะเพราะว่าเรารักกันเหมือนคนในครอบครัวแล้วก็ไม่มีอะไรสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนสร้างความสุขให้เพื่อนให้เพื่อนได้เป็นเจ้าสาวสวยๆอ่าค่ะอย่างนี้เราแบบไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าทำให้อ่าทุกๆท่านแบบเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะคะเราไม่ได้มีเจตนาแบบว่า
ที่จะไปแบบไปในทางไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกน่ารักน่ารักของเราอะค่ะ
อ่านี่ภรรยาของหนึ่งในเจ้าบ่าวก็ยืนยันนะฮะ ใช่ค่ะ
ร้านพรีเวดดิ้งก็อยู่แถวกรุงเทพนั่นแหละครับทุกผู้ชมครับเราก็ไปคุยด้วยนะฮะอ่า
บอกว่าโอ้โหทีแรกเนี่ยลูกค้ามาก็ยังตกใจอยู่เหมือนกัน
ทีแรกโทรมาจองก่อนบอกผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งเจ้าบ่าวสาม เจ้าสาวหนึ่ง
ตกลงพอเขามาแล้วก็โอ้โหก็คุยกันอ๋อเพื่อนเขาจะถ่ายไว้เก็บเป็นที่ระลึกอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่คุณจ๋า แจ่มสีดูใหญ่เลย ค่ะ คุณน้ำอายุสามสิบเก้ายังมีเวลาถ้าเกิดมีเวลาหาคุณมิ้วสี่สิบกว่าแต่งงาน ยังได้อยู่ไง